ไปดูเรื่องนี้กันต่อเว็บพนันออนไลน์คุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยข้อมูลเว็บพนันออนไลน์นี้
ตำรวจสอบสวนกลางเองก็ระดมกำลังทลายเครือข่ายนะคะ
พนันที่เชื่อมโยงกับสารวัตรสัวขณะที่กรมปกครองนะคะ
ก็ไปพบหลักฐานตามที่นายชูวิทย์แจ้งว่ามูลนิธิเป็นต่อนั้นไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้อง
ก็มีการดำเนินการต่อนะคะเนี่ยค่ะนี่เป็นความเชื่อมโยง
หลังจากที่คุณชูวิทย์นะคะออกมาแฉข้อมูลของสารวัตรสัว
เรียกว่าแฉแบบรัวเลยนะคะบอกว่าสารวัตรรายนี้เปิดบริษัท
เพื่อทำธุรกิจเอกชนหลายรายการ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมีการจัดตั้งมูลนิธิชื่อว่าเป็นต่อ
มูลนิธิเป็นต่อเนี่ยอาจเป็นมูลนิธิทิพย์เพราะว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนจดจัดตั้งอย่างถูกต้อง
คาดว่าเปิดไว้เพื่อการฟอกเงิน โดยจัดกิจกรรมบริจาคเพื่อสังคมให้เกิดภาพสะท้อนด้านการช่วยเหลือค่ะ
ข้อมูลของคุณชูวิทย์ยังบอกด้วยว่าสารวัตรสัวนั้นอยู่ต่างประเทศมากกว่าเมืองไทย
พักคืนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ลูกน้องมีเงินเดือนคนละ สี่ถึงห้า แสนบาท
ลูกน้องคนสนิทมีฉายาว่ารูบี้เป็นรุ่นน้องโรงเรียนเดียวกันแล้วก็มีหุ้นส่วนชื่อว่าลุกนะคะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งกรมการปกครองนะคะรับมอบจากปลัดกระทรวงมหาดไทยแจ้งความที่สนนางเลิ้ง
ดำเนินคดีมูลนิธิเป็นต่อกรุ๊ปหลังจากไปตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิ
ซึ่งคาดว่าเป็นเพียงการรวมตัวของกลุ่มบุคคลกันเท่านั้นนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเอาผิดฐานใช้คำว่ามูลนิธิประกอบกับชื่อในดวงตราและเอกสารอื่นเกี่ยวกับธุรกิจ
โดยไม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ
สองก็คือเรียรัยโดยไม่ได้รับอนุญาต
สาม นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ตรวจสอบต่อถ้าหากว่าพบความผิดอื่นๆกรมการปกครองจะประสานต่อไปที่กองปราบปราม
เพื่อเอาผิดเพิ่มนะคะนี่เบื้องต้นสามข้อหาค่ะ

ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางวางแนวทางชุดสืบสวนในสังกัดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกองปราบปอทปอศหรือปป
ทำคดีสารวัตรสัวและเครือข่ายเว็บพนันยักษ์ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคดีนี้ต้องมอบหมายให้หลายหน่วยงานแยกกันรับผิดชอบในการสืบสวนแต่ละมิติ
โดยย้ำว่าผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องถูกดำเนินคดีค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปติดตามข่าวนี้แล้วมีรายงานเพิ่มมาบอกว่า
ตำรวจที่เข้าร่วมวางแผนในคดีนี้นะคะ

สืบสวนคดีไซเบอร์หรือแม้แต่สืบสวนจับเจ้าหน้าที่รัฐ

หลายหน่วยงานเลยนะคะที่ทำงานร่วมกัน
อันนี้คือคดีนะคะที่คุณชูวิทย์ได้แฉเกี่ยวกับเสี่ยสัว

เบื้องต้นมีการแจ้งว่าเบนซ์เนี่ยนะคะเตรียมกลับมาสู้คดีในไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นการเลื่อนจากกำหนดเดิม

มาถึงไทยแล้วเนี่ยเบนส์ก็จะต้องเข้าพบตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
แล้วก็ถูกส่งตัวให้ตำรวจสอทตามขั้นตอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จับตาดูนะคะคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
วันนี้ที่ธรรมเนียบนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดถึงค่ะ
บอกว่าเมื่อคดีนี้ถูกเปิดโปรงจากประชาชนแจ้งเบาะแสต้องขอบคุณ
ส่วนตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องการกระทำความผิด
ถือเป็นเรื่องของบุคคลที่ขาดจริยธรรม
ว่าตำรวจดียังมีดังนั้นสิ่งสำคัญคือการสร้างอุดมการ
สร้างคุณธรรมและจริยธรรมเช่นตนเองที่ถูกปลูกฝังมาตลอด
ไม่เคยกระทำเรื่องทุจริตค่ะ